การเข้ามาก่อสร้างคลังการ์ดแล้วก็ท่าเทียบเรือ

ของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็กำลังสร้างความกังวลต่อชาวบ้านในพื้นที่
โดยเฉพาะสะพานท่าเทียบเรือที่สร้างไปทับลำคลองของชุมชน
อาจจะส่งผลต่อวิถีชีวิตประมงชายฝั่งในระยะยาว
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
ธรรมชาติของปู่ย่าตายายแล้วจะมาขุดคลองให้เราใหม่เพื่ออะไร

เรามีคลองเราวิ่งอยู่แล้วขุดคลองใหม่เนี่ยเพื่ออะไร
จะให้ประชาชนเนี่ยเพื่ออะไร

เพื่อผลประโยชน์ของเขาหรือเพื่อของชาวบ้าน
นี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านชุมชนคลองน้อย
ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
หลังมีบริษัทเอกชนเข้ามาดำเนินการก่อสร้างคลังก๊าซ
และท่าเทียบเรือในพื้นที่ชายฝั่งทะเลหมู่เจ็ด
พร้อมขุดลอกร่องน้ำความยาวกว่าสองเมตร
สะพานท่าเทียบเรือที่กำลังสร้าง
เพื่อให้ชาวบ้านเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ
คือว่าพื้นที่ตรงนี้คือว่าไม่ใช่พื้นที่เป็นร่องน้ำเก่า
เป็นพื้นที่ขุดขึ้นมาใหม่เมื่อสิบกว่าวันนี้เอง
เพื่อจะว่าขุดคลองให้ชาวบ้านใหม่

ใช่เขาต้องชาวบ้านต้องใช้คลองของเขา
ของเก่าของใหม่นี่เขาไม่เอา
ก็หมายความว่าเดี๋ยวขุดเดี๋ยวก็ตื้นเขิน
เละเทะดินก็ที่ขุดวางไว้ตรงเนี้ยมันก็ไหลลงมา
ของก็ตื้นคือว่าไม่ได้ประโยชน์หรอก
จากข้อมูลพบว่าองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมใหญ่
ได้ออกใบอนุญาตก่อสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม

ยังไม่มีผังเมืองบังคับใช้ในพื้นที่ดังกล่าว
ขณะที่กรมเจ้าท่าภูมิภาคอ้างว่า
ถ้าเทียบเรือขนาดไม่เกิน ห้าร้อย ตันกรอส
ไม่ต้องผ่านการทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม
จากนั้นบริษัทจึงเริ่มปักเสาคอนกรีต

ในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นความกังวลของชาวบ้าน
เพราะการสร้างสะพานพาดทับคลองน้อย

แต่กลับไม่มีหน่วยงานภาครัฐลงมาตรวจสอบ
บริเวณนี้เป็นพื้นที่ดอนหอยแคลง
ต่อกับพื้นที่ดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเล
และเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระหว่างประเทศ
ในอนุสัญญาแรมซ่าไซต์นะคะ
แต่ขณะนี้ค่ะได้มีการก่อสร้างท่าเทียบเรือขนาดใหญ่
ได้สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
เพราะว่าท่าเทียบเรือนี้ได้พาดทับกับคลองน้อย
ซึ่งเป็นเส้นทางทำมาหากินของชาวบ้านค่ะ
และที่สำคัญนะคะการก่อสร้างขนาดนี้

มีเสาคอนกรีตจำนวนเกือบห้าสิบต้น

ทั้งที่เคยมีคำสั่งจากคอสช.
ให้หยุดดำเนินการก่อสร้างไปก่อน
เพื่อรอการตรวจสอบตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม
รวมถึงคำสั่งให้ผู้ก่อสร้าง
หรือถอนเสาคอนกรีตทั้งหมดให้แล้วเสร็จ
ภายในวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ขณะนี้กลับยังไม่มีความคืบหน้าของการลื้อถอน

ยังดำเนินการก่อสร้างตามปกติ ประธานมูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำไทยกล่าวว่า พื้นที่ก่อสร้างคลังก๊าซอยู่ในเขตพื้นที่ชุ่มน้ำโลก ซึ่งไทยเข้าร่วม
เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประเทศภาคี
โดยพื้นที่ชุ่มน้ำดอนหอยหลอด
ถูกจัดขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระหว่างประเทศ

และยับยั้งการสูญหายของแหล่งรวมสายพันธุ์พืชและสัตว์
ในความเป็นอนุสัญญาของพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ย
โครงการพัฒนาใดๆต้องจัดทำรายงานศึกษาผลกระทบก่อนนะครับ

รายงานศึกษานั้นมีความสมบูรณ์
ถูกต้องชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นถึงจะเริ่มผ่านกระบวนการอื่นต่อไปนะครับ
กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติยอมรับว่า
การเข้ามาก่อสร้างอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในพื้นที่ชุมชน
โดยไม่มีเวทีประชาคมหมู่บ้าน

ถือเป็นการละเมิดสิทธิของคนในชุมชน

คงต้องออกมาชี้แจงถึงที่มา
ของการอนุมัติให้ก่อสร้างว่ามีความเหมาะสมหรือไม่
รวมถึงการก่อสร้างถนนเส้นทางขนส่งก๊าซในชุมชน
ด้วยการนำดินมาถมลำลางสาธารณชุมชน

โดยไม่มีป้ายระบุที่มาของโครงการก่อสร้างอย่างชัดเจน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน